ที่เพชรบุรีค่ะผู้ชายคนนี้บอกหมอปลามาช่วยหน่อย
อดีตภรรยานอกใจไปแต่งงานใหม่เลยต้องหอบลูกสาวมาเลี้ยงเพียงลำพัง เหรอ

เพราะเขาสงสัยว่าอดีตภรรยาถูกทำของ
ก็เลยนอกใจเขาเลยไปแต่งงานใหม่
สัญชัยแสนโสดาหรือในเอสอายุสี่สิบห้าไปหาหมอปลาถึงบ้านเลยนะคะ
ขอให้หมอปลาช่วยอดีตภรรยาแยกทางกันครึ่งปีแล้ว
แต่เขาสงสัยว่าโดนทำของใส่หรือเปล่า

ญาติพี่น้องของอดีตภรรยาก็สงสัยเหมือนกัน

หนึ่งเลยคือมีคนทักว่าหน้าหมองคล้ำเหมือนโดนทำของ
แล้วเขาอยู่กินกับภรรยาคนนี้ที่ชื่อจุ๋มเนี่ยตั้งสิบเอ็ดปี
มีลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบ
จดทะเบียนสมรสกันหกกันยายนปีห้า
แล้วก็ช่วยกันทำงานในไร่ของครอบครัวที่ปากท่อราชบุรี
ต้นปีนี้อดีตภรรยาเริ่มเปลี่ยนไป

อ้างว่าไม่อยากให้กระต่ายที่ซื้อมาเข้ามาอยู่ในห้องนอนหลัก
แล้วก็ต้องมีคนเฝ้าด้วย
พี่สาวของอดีตภรรยารู้ก็ต่อว่าน้องสาว
แล้วก็สงสัยว่าแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย
ตัวในเอสก็เลยเอ๊ะเออเริ่มฉุกคิด
เริ่มแอบสังเกตพฤติกรรมของอดีตภรรยา
จนเห็นว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เพื่อนส่งรูปมาให้ดู
เป็นรูปของอดีตภรรยากอดกันซบไหล่กันกับในอามนามสมมุติคนหนึ่ง
ซึ่งในอาร์มคนนี้ตอนนี้อยู่ด้วยกันกับอดีตภรรยาเขาแล้วนะ
เป็นผู้ชายคนใหม่ของอดีตภรรยาแต่ก่อนหน้านี้คือเห็นแค่รูป
เขาบอกเห็นรูปนี้แล้วมันเจ็บช้ำน้ำใจมากเสียใจมากรับไม่ได้เลย
โอ้โหอุตส่าห์เอาแยกห้องนอนเผื่อฝ่ายหญิงทบทวนตัวเองได้คิดอะไร
แต่กลายเป็นว่าฝ่ายหญิงตะเลิศไปมีผู้ชายคนใหม่เลย
ต้นเดือนมิถุนายนพี่สาวของอดีตภรรยาเข้าข้างน้องสาวแบบคาดไม่ถึง
กลายเป็นว่าทำเหมือนในเอสไม่มีตัวตนคล้ายมีคนทำของใส่
พยายามขอให้อดีตภรรยาเลิกยุ่งกับผู้ชายคนใหม่แต่คำตอบก็คือ
เขาไม่เลิกยังไงก็ไม่เลิกกับผู้ชายคนใหม่
โอ้โหตัดสินใจหอบลูกกลับบ้านนครปฐมไม่มีสมบัติติดตัวไปรับจ้างตัดย่าส่งลูกเรียนตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
จนสามสิบกรกฎาคมมารู้ว่าอ้าวอดีตภรรยาไปผูกข้อไม้ข้อมือกับผู้ชายคนใหม่แล้วว่า
นี่ค่ะที่บ้านของอดีตภรรยาสวมแหวนหมั่นหอมแก้มกันกอดกันญาติของทั้งสองฝ่ายมายินดีหมดเลย
เขาบอกว่าทำแบบนี้ได้ยังไงยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากับเขาเลยนะ
ในเอสบอกยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากับผมเลยนะ
หรือว่ามันเป็นผลกรรมอะไรหรือเปล่าสองสามปีก่อนผมเคยแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นแต่เลิกคุยไปแล้ว
กลายเป็นว่าตอนนี้ฝ่ายหญิงไปมีผู้ชายคนใหม่แล้วแต่งงานใหม่เลย
ผูกข้อไม้ข้อมือกันเลย หนักกว่าตอนนั้นอีกนะ
ทีนี้หมอปลาจะช่วยได้ยังไงบ้าง อ่า
หมอปลาบอกว่าไม่หรอกไม่ใช่คุณสงคุณสัยอะไร
ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่เกี่ยวเขาก็อาจจะไปชอบพอคนใหม่
มันก็ไม่แปลกนี่ญาติผีน้องก็เข้าข้างกันไม่ได้คุณสงคุณสัยอะไรหรอก

ชีวิตคู่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนหมอปลาบอกก็ต้องรอทางคุณจุ๋มเขาชี้แจงด้วย
ว่าเรื่องที่ไปมีคนใหม่ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้หย่ากับผู้ชายคนเดิมเลย
แถมทิ้งลูกให้ผู้ชายคนเก่าดูแลเนี่ยมันยังไง
คือในเอสบอกว่าไม่รู้นะก็ผลกรรมหรือเปล่า
แอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นก่อนหน้านี้
ถ้าใครสักคนต้องรับกรรมมันก็มันต้องสร้างกรรมต่อต่อต่อกันไปแบบนี้เหรอ
เขาก็ตั้งข้อสงสัยแบบนี้กับตัวเองอะนะคะ
ที่ ญาติแฟนอะเปลี่ยนไปมันก็เริ่มแบบ ผมก็เริ่มแม่ขอทักว่าผมหน้าดงหน้าดำอะไรเงี้ย ทางนู้นก็ ทางนู้นก็ แบบเปลี่ยนไปเลยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจริงมันมันเท็จแต่ที่พวกผมก็สงสัยว่าจะโดนก็เลยมาศึกษาหมอปลาดูครับ แต่วันนี้พอหมอปลาบอกว่าไม่ใช่แน่นอนเนี่ยเราเรามองไง ทีนี้มันก็ก็ต้องเป็นชัดเจนอย่างที่หมอปลาบอกนะครับว่าคนเรามันอยู่ที่จิตใจของคน ที่พี่เอ็กซ์ก็บอกว่าหน้าดงหน้าดำอะความจริงไม่ได้เกี่ยวกับไสยศาสตร์หรอก
คืออันนี้ผมก็ฝากถึงหลายคนนะพอสามีหรือภรรยาไปมีคนใหม่
แล้วก็อ้างว่าคนนั้นน่ะทำไมหน้าดำที่หน้าดำเพราะคุณเครียด
ความจริงมันเกิดจากความเครียดเพราะจากคนที่เราเรารักเขากลายเป็นไม่รักเรา
ทุกคนไม่ต้องมีความเครียดมันเกิดจากตรงนี้
อย่าไปเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ทรงเดชนะ มันส่วนใหญ่แล้วอะ
มันเกิดจาก เกิดจากการหมดโปร
หน้าหมองหน้าคล้ำหน้าดำคนเครียดมันก็หน้าหมองคล้ำแบบนี้
หมอปลาบอกอย่าไปคิดว่าเป็นคุณสัย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่สาวของคุณจุ๋ม
คือในเอสเนี่ยไปขอความเป็นธรรมอะนะ
เธอก็บอกว่าเธอจัดงานผูกข้อไม้ข้อมือให้กับน้องสาวกับผู้ชายคนใหม่จริง
ก็เห็นว่าน้องสาวเลิกกับในเอสแล้วนี่
ในเอสไม่รับผิดชอบธุรกิจครอบครัวแอบไปรับจ้างทำงานกับคนอื่น
รวมถึงก่อนหน้านี้ก็เคยนอกใจน้องสาวเขานี่
ไม่มีเรื่องคุณสัยอะไรหรอกพี่ สาวของคุณจุ๋มยืนยันแบบนี้นะคะ อืม
เราเป็นคนจัดพิธีให้เองเพราะเราสื่อว่า ใน บ้าน หมาย ถึงว่าตอนนี้ทางฝ่ายผู้ชายเองหมายถึงทางพี่เอสเองก็มี ภรรยาใหม่ พี่เอสในเมื่อพี่เขาบอกว่าพี่ก็มีใหม่แล้วพี่จะมาเรียกร้องอะ เขาก็ มีค่ะ อ๋อผมไม่มีเลยครับให้ใครไปตรวจสอบได้เลยครับทุกที่บ้านหรือที่แม่ที่เขาพูดมาว่า
คุยกับแม่ผมว่าเรื่องมีใหม่แม่ผมบอกผมหมดแล้วทุกอย่าง

ฟังคุณจุ๋มเลยดีไหมคะทีมข่าวไปหาคุณจุ๋มที่ราชบุรี

คุณจุ๋มบอกว่าตลอดสิบปีที่อยู่กับในเอสในเอสนอกใจตลอดเลย

เออฝ่ายหญิงบอกหลายครั้งอะพี่อุ๋ย
แล้วที่มันเจ็บช้ำน้ำใจมากไม่เว้นแม้แต่ช่วงตอนงานศพของพ่อเธอ
เอสยังแอบไปมีผู้หญิงคนอื่น
หนักสุดนะเจ็ดปีที่แล้วมีกิ๊กของในเอสเดินเข้ามาหา
ตอนพาลูกสาวไปกินข้าวแล้วก็บอกว่าขอพาในเอสไปนะ

เธอก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ญาติพี่น้องเธอฟังด้วยซ้ำ
ในเอสเป็นคนพูดจาดีทุกคนก็เลยเชื่อคำพูดในเอส
ถามว่าเธอมีผู้ชายคนอื่นจริงไหมก็จริง
ก็เธอแอบร้องไห้อยู่คนเดียวตั้งนาน

จนเธอแบบไม่มีความรู้สึกอะไรกับนายเอสอีกต่อไปแล้ว

สองปีที่แล้วจับได้ว่าในเอสแชทคุยกับผู้หญิงคนอื่น

ไม่ใช่ขอแยกห้องนอนเพื่อไปคุยกับผู้ชายคนอื่นนะ

แยกห้องนอนเพราะในเอสนั่นแหละแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่น
แต่ก็ไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันเพราะเป็นห่วงความรู้สึกของลูก
ซึ่งในเอสก็รับรู้แล้วก็ยินยอมอยู่แล้ว

เหมือนกับต่างฝ่ายก็ต่างมีคนอื่น
ทีนี้ค่ะตอนที่คบหาผู้ชายคนใหม่คุณจุ๋มบอกว่า
คบหลังจากแยกทางกับในเอสแล้ว
ติดต่อให้ในเอสมาเซ็นใบหย่า
แต่ในเอสบอกว่าขอแสนนึงแลกกับลายเซ็น
ยอมนะพี่อุ๋ยแต่เธอบอกขอครึ่งหนึ่งได้ไหมล่ะ

สุดท้ายในเอสรับเงินไปแล้ว

ในเอสไปร้องหมอปลาหาว่าเธอโดนทำคุณสัย
ทำคุณสัยใส่ในเอสทำคุณสัยใส่ใคร

กูไม่เอามึงแล้วยังไงกูก็ไม่เอา
พี่พูดไม่อายเลยว่าก่อนที่พี่จะมีเขา

ทนแล้วให้อภัยแล้วก็ยังเหมือนเดิม

จนทุกวันนี้พี่ไม่เคยมีน้ำตาตั้งแต่

พี่ไม่เคยมีน้ำตาให้เขาอีกเลย
นี่ค่ะข้อมูลจากสองฝั่งค่ะ

เพราะพี่สาวคุณจุ๋มยืนยันว่า

น้องสาวยินดีจะหย่าก็พยายามจะยื่นข้อเสนอ
ให้เซ็นใบหย่าก็แล้วอะไรก็แล้ว
แต่ถ้าในเอสไม่ยอมเซ็นแล้วจะฟ้องหย่า
ก็อะลองดูยอม
แต่จะมาเรียกร้องเงินอะไรไม่ให้แล้วนะ
เพราะเคยให้ไปแล้วแล้วก็ให้ไปเยอะแล้วด้วย

เขาแอบไปจดทะเบียนกับเอ้ย
ไปมีคนอื่นโดยที่ยังจดทะเบียนอยู่

ฟ้องอะไรก็ฟ้องเลยว่ากันไป

นี่ถ้าไปเจอพวกหมอดูร่างทรงอะไรคนอื่น